คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเจ๊นกกันหน่อยนะคะ
ถ้ายังจำกันได้เจ๊นกเนี่ยคือเธอเคยมีสามีแล้วก็เลิกกับสามีเก่า
ไปได้สามีใหม่แล้วก็ไปประกอบอาชีพทำธุรกิจค้าไม้นะคะ
เป็นแปรรูปไม้สะดาวอยู่ที่จังหวัดตรังแล้วอยู่อยู่เธอเสียชีวิต
สาเหตุคือรถกระบะเนี่ยตกลงไปในเหมือนกับคลองอะค่ะ
แล้วก็เธอจมน้ำอยู่แบบนั้นแต่มันมีข้อพิรุธหลายอย่าง
ทั้งที่ว่าศพกับรถกระบะที่จมอยู่ห่างกันมาก
แล้วศพเนี่ยส่วนใหญ่เวลาศพจมน้ำยิ่งถ้าเป็นน้ำจืดอย่างน้อยน้อยเนี่ย
กู้ภัยบอกว่าต้อง สองถึงสาม วันกว่าศพจะลอย

แล้วก็อยู่ปริ่มขอบสระน้ำที่ตกลงไปเลยนะคะ
รวมถึงเรื่องของระยะเวลาที่สามีให้การ
ระยะเวลาการเสียชีวิตที่แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นก็ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่
สาขวัญพงดีหรือว่าเจ๊นกนะคะก็นิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป
ทำพิธีอันเชิงดวงวิญญาณที่บริเวณสระน้ำในสวนสาธารณะหนองไซ
หรือที่เขาเรียกกันว่าหนองไซอะค่ะ ซึ่งก็เป็นจุดที่เจนกขับรถกระบะตกลงไป
เสียชีวิตช่วงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะคะ คือญาติญาติบอกว่าเจ๊นกมาเข้าฝัน
วิญญาณยังวนเวียนอยู่ในที่เกิดเหตุก็เลยต้องนิมนต์พระมาเหมือนกับเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านแบบนี้ค่ะ
แล้วญาติญาติบอกว่าเหมือนจะได้ยินเสียงผู้หญิง แว่วมาว่าดีใจจังได้กลับบ้านแล้ว
ตอนที่ไปทำพิธีอันนี้ญาติญาติบอกเป็นความเชื่อของทางญาติอะนะคะ
ทีนี้ดูความคืบหน้าทางคดีหน่อยเพราะว่าหลายคนก็ยังติดใจสงสัย
สามีบอกว่าวันนั้นขับรถไปซื้อของกับเจ๊นกด้วยกระบะคันเกิดเหตุ
แล้วปรากฏลูกน้องโทรมาบอกควายหายพี่ต้องไปตามควายสามีคือบังหนูดนะคะ
สามีก็เลยบอกว่าก็เลยขับไปที่หนองไซเพื่อไปเปลี่ยนรถกระบะอีกคันนึง
ก็อาจจะจอดเอาไว้อยู่แล้วหรือยังไงไม่รู้เหมือนกัน
ให้เจ๊นกเนี่ยขับกระบะคันนี้กลับบ้านก่อนส่วนสามีขับกระบะคันสีดำเพื่อจะออกไปตามควาย
แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเจ๊นกไปไม่ถึงบ้าน
พอไปไล่หาดูว่าอ้าวเจ๊นกไปไหนทำไมยังไม่กลับบ้านก็มาเจอว่าจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในหนองไซเนี่ยนะคะ
ซึ่งพอไปดูนี่ค่ะกล้องวงจรปิดที่ร้านขายโรตรีตรงสี่แยกไฟแดงตรงข้ามปั๊มน้ำมันหกโมงห้าสิบสี่นาที
เห็นเจ๊นกลงจากรถนะคะก็คือเดินทางกลับมาจากห้างสรรพสินค้า
มีบังหนูดก็คือสามีนายสัญชัยเนี่ยเป็นคนขับ

ซึ่งจากจุดนี้ไปจุดเกิดเหตุเนี่ยระยะเวลาในการเดินทางคือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
เพราะว่าตอนเกิดเหตุมันประมาณทุ่มกว่า

สามีนะคะที่บอกว่าเขากับเจ๊นกเนี่ยขับกระบะเชฟโรเล็ตคันนี้

แต่ขากลับต้องไปเปลี่ยนรถเพราะว่าต้องรีบไปตามควาย
ควายขายควายอะไรแบบนี้ด้วย
แล้วจังหวะที่เขารู้ตัวว่าเจ๊นกไม่กลับบ้าน
ว่ารถกระบะคันสีดำที่ขับไปเนี่ยยางมันแตก
พอยางแตกเสร็จก็เลยโทรบอกลูกน้องว่าให้กลับไปเอามอเตอร์ไซค์ที่บ้านให้หน่อย
ให้ไปถามเมียเขาก็คือเจ๊นกนี่แหละให้เอากุญแจมาให้
ลูกน้องกลับไปก็บอกพี่เจ๊นกยังไม่กลับบ้านเลย
สุดท้ายก็เลยไปเจอว่าเจ๊นกเนี่ยจมน้ำเสียชีวิต
แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันมีข้อพิรุษอยู่หลายอย่าง
ฝั่งครอบครัวเองก็ยังติดใจเพราะก็บอกว่าเจ๊นกขับรถไม่แข็งอะ
ทำไมถึงจะขับรถคนเดียวทำไมถึงจะขับรถกระบะเอง
เรื่องนี้ตำรวจก็เรียกสอบพยานไปหลายปากแล้วเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องรอผลชนสูตรอย่างละเอียดจากทางโรงพยาบาลอีกครั้ง
อาจจะมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นค่ะ